ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดี
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
น้องโพสเด็กน้อยที่มีรอยยิ้มละลายใจแม่ยก
ใช้ความสามารถในการร้องละลายใจกรรมการได้สำเร็จ
ทำให้ตอนนี้ทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีมีคะแนนนำเป็นสองต่อหนึ่ง
มาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อในยกที่สี่ของร้องได้ยกกำลังซ่า

เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้กรรมการซ่าของเราอยู่ที่นี่แล้วครับสามท่านครับ
พี่หอยเสนาหอยพิธาสิรินทาและพี่ไอซ์สรันยูครับ
สวัสดีครับ

รายการของเราเนี่ยนะครับก็ปรับรูปแบบของการแข่งขันให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้น
แถมเงินทุนน้ำใจก็ยังมากขึ้นด้วยครับ
เพราะว่าทีมชนะนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจกลับไปบ้านหนึ่งแสนบาท

สำหรับอีกหนึ่งทีมถ้าเกิดว่าไม่ได้หนึ่งแสนนะครับก็ยังได้รับทุนน้ำใจนะครับ
ไปช่วยบ้านเกิดอีกเหมือนกันคือสามหมื่นบาทนะครับ

มาก
ตอนนี้ก็มาถึงในยกที่สี่แล้วนะครับผม

น้องเพลงไทยนะครับเลือกเพลง

มียอดวิวน้อยกว่าคอมเพลงนิ

เดี๋ยวคะแนนจากพี่ไป
ส่วน น้องพัดนะครับผม

เพราะว่ามันเป็นสำเนียงใต้อะค่ะ
แล้วก็หนูคิดว่าหนูน่าจะทำได้ดีเพราะว่าหนูเป็นคนใต้ค่ะ อ่า

เป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนถอดแบบกันมานะครับผม

ขอเชิญเด็กซ่าตัวแทนของทั้งสองทีม

ปลุกตัวเองครับผม ครับ ปลุกตัวเอง

ผมบอกเลยว่าทีเด็ดเลยก็ว่าได้นะครับ จะเป็น
อาร์ แอนด์ บี ปะทะลูกทุ่งคันทรี่ครับผม

ด้วยการแต่งกายของน้องนี่นะครับ

เด็กสองคนหนูพามาส่งแล้วในวันนี้

โอ้โห ทั้งหกคนเขามีความสามารถแล้วก็ มีความรู้รอบด้านทั้งหกคนนะครับ
ผมก็เอาคำแนะนำจากคณะกรรมการนะครับ
เทปที่ผ่านมาหรือว่าการแข่งขันที่ผ่านมา
นำมาใช้กับตัวเองแล้วก็นำมาใช้กับเพลงนี้

แล้วขอเชิญพี่แซคไปดูแลน้องในห้องเด็กซ่าครับ
ขอบคุณพี่แซคครับ ผมครับ
อบที่หนึ่งยกที่สี่เริ่ม

เพลงไทยเป็นคนร้องก่อนนะลูกนะ
ถ้าอย่างนั้นน้องพาร์ทประจำที่ครับลูกไป
เพลงไทยมาคุยกันหน่อยสิหนุ่มน้อย

ตอนนี้ที่เพชรบุรีของเราหนูอยากจะแนะนำให้
คนไปเที่ยวบ้านเมืองของเราเนี่ยตรงไหนที่
เพลงไทยชอบไปเที่ยวมากที่สุดลูก?

นะครับ เพลงไทย ชื่อเพลงไทยด้วย

ระนาดชอบแล้วตีเป็นไหม

จากละนาดแล้วเนี่ยเพลงไทยชอบอะไรอีกครับ?

กลองเป็นกลองอะไรลูกกองทัศน์กองชาตีกองลำมนา

โอ้โหไม่มีในที่เสนอเลย
เพราะฉะนั้นกองชุดมาสิครับ
เพลงไทยหนูบอกว่าหนูถนัดกลองชุดใช่ไหม

แต่วันนี้ทางรายการเรามีกองแพทมาให้ครับ

ได้เหรอครับ อยากดูใช่ไหม โชว์เลยลูกเอาเลย รัว กลองอะไรเอาเลยที่หนูถนัดได้ครับ อ่า เอาเอาเลยมา ลูกมา
สามช่า จ้ะเออจ้ะ เออ
หมอลำ
น่ะเอ่อน่ะ

มวนสุดสุด โอ้ยคิดฮอดบ้านดิวันนี้ด้วย ครับผม โอ้

เห็นเด็กขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ
เคยตีกลองให้กับศิลปินดังมาแล้วครับ

โต้ชีลิก ติ๊กชีโร่
โอ้โห เออ เข้าใจว่าตีกับเขาคุยกับเขารู้เรื่องไหม
เอาละลูกนี่ก็คือความสามารถนะฮะ
ยังมีอะไรอีกเยอะเด็กคนนี้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องแข่งร้องเพลงแล้ว
เพลงไทยวันนี้หนูจะร้องเพลงอะไรลูก
คุณและคุณครับ เอาเพลงคุณและคุณมานะครับ
เป็นเพลงของพี่แกงส้มใช่ไหม
ปรบมือให้เด็กน้อยกับการโชว์กลองก่อนนะฮะ

เต็มที่นะลูกกับการร้องเพลงเพื่อน
แล้วก็ทางบ้านกำลังรอเชียร์หนูอยู่
กับบทเพลงคุณและคุณจากน้องเพลงไทยครับ

ใน
นะ

ใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ
เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มตัวสลายกันเลย
ตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะ

อะไรมาปวดหัว

ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
คงมีคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ก็มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม
คลายเศร้าคงไม่มีโอกาส
ถ้าคุณไม่ให้โอกาส
คงจะต้องทำพลาดครั้งหนึ่ง

ผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้าย
เหมือนจะมีคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจ
เหมือนจะโดนจนเข็ดก็ยังไม่ไหวอยากมีไว้แต่
วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้มามองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้
ว่าอยากลองอีกสักครั้ง
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ก็มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ก็วันวันที่คุณเดินเข้ามา
ในวันที่เราได้นั่งมองตา
ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอย่า
อยากลองอีกสักครั้ง
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ก็มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ก็มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คงไม่มีโอกาสถ้าคงไม่ให้โอกาส
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ คุณและคุณจากน้องเพลงไทยนะครับมานี่ลูกมามามาเพลงไทย
เคยออกทีวีไหม ไม่เคย แล้วมาตอนนี้รู้สึกยังไงลูกยังประมาทตื่นเต้นอะไรไหม ไม่เคยครับ ก็มีครับก็
ผมเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นแล้วก็จะมีอาเจียนครับ ครับเลยต้องกินน้ำบ่อยครับ ฮะเครียด อ๋อเหรอเหรอถ้าเกิด
เราตื่นเต้นจะมีอาการมันจะอาเจียนขึ้นไส้อย่างนี้เหรอ ตอนนี้เป็นไหมเนี่ย เหรอลูก ครับ ก็เหมือนจะเป็นครับ โอ้โหนี่คุณนี่สุดยอดจริง

เออเดี๋ยวจะเสียสละเองไม่เป็นไรลูกโถ
คุณเขามาทำเพื่อบ้านเกิดเขาไง

เพลงไทยอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ

สำหรับเด็กเก้าขวบที่ร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนใช่ไหมครับ

ปกติเพลงไทยไม่ไม่เคยร้องเพลง
เพิ่งมาฝึกได้ สักไม่เกินสามเดือนนี่แหละช่วงนี้แหละ
เพราะว่าปกติเขาจะเล่นดนตรีอยู่ข้างหลังตลอด

ต้องบอกว่าสำหรับเด็กเก้าขวบเนี่ยยากนะ
จากการที่ตอนแรกคิดว่าเขาเป็นป๊อปร็อกนะครับ
อย่างท่อนที่ผม ad-lib เมื่อตะกี้คือทำเสียงอย่างนี้
ทำให้ทำให้ฟังอีกทีได้ไหมครับ

ผมต้องไปฝึกเปิดดนตรีเปล่า

พี่หอยเป็นยังไงจ๊ะ ความคิดเห็นใกล้เคียงคุณไอซ์เลยคือ
คงไม่มีโอกาสถ้าคงไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ groove ในการที่เขาได้เปรียบคือเขาเล่นกลองด้วย groove จังหวะอะไรต่างๆ นี่เขาเขาเขามั่นคงมาก
แล้วก็ดนตรีก็อย่าทิ้งเพราะมันจะเป็นอะไรที่สามารถเดินไปด้วยกันได้นะครับขอ
ขอบคุณทั้งสามท่านครับ หมดหน้าที่ของน้องเพลงไทย
จากทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีไปแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งสาวนะครับที่จะต้องมาแก้เกมให้ได้ในรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญน้องเพลงไทยประจำที่ลูก
ป้า แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราสาวโนราเลยจอย คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมยืนเหงา พัดเห็นความสามารถเขาแล้วนะลูกนะเล่นดนตรีก็ได้

ต้องทำให้เต็มที่นะคะ
ลูกจริงๆแล้วเนี่ยพัดเนี่ย เป็นลูกครึ่งด้วยเหรอ เป็นลูกครึ่งอะไรลูก ค่ะ ลูกครึ่งใต้อีสานค่ะ อะใต้อีสานทำไมอะ ก็ไม่ผิดนะ ก็ไม่ผิด

ครึ่งอีสานใครเป็นใครลูก
คุณพ่อเป็นคนใต้คุณแม่เป็นคนอีสานค่ะ

เมื่อกี้นี้เพลงไทยพาไปเที่ยววัดใหญ่สุวรรณรามมาแล้วใช่ไหม

น้องพัฒน์ล่ะลูกอยากชวนคนไปเที่ยวจังหวัดเราที่ไหน
อยากให้ไปเที่ยวที่วัดเขาเก้าแสนค่ะ
วันนี้หนูจะพาทุกท่านมาลอดใต้โบสถ์ของวัดเก้าแสนกันนะคะ
เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับทุกๆท่านค่ะ

สร้างครอบภูเขาหินเอาไว้ค่ะ

โหสร้างคอกหินไว้จริงๆด้วย
เฮงเฮงเฮงเฮงกันทุกคนนะคะ

ของคุณบิวกัลยาณี เป็นลูก
ทุ่งเนอะแต่เพลงนี้เป็นเพลงเต้นน่ะหนูเต้นได้ใช่ไหม

อะไรลูกตัวพ่อแห่งการเต้นนั่งอยู่นี่เนี่ย

แล้วก็ก้าวซ้าย บิดสะโพกแล้วก็ดึงกลับมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนข้ามถนนไม่มั่นใจยังไงก็ไม่รู้ลักษณะ การเต้น
เออรถมันผ่านมาหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าพอบิดสะโพกเข้ามาด้วยจะดูเหมือนการเต้นฮะ

พอเราเริ่มเต้นชำนาญขึ้นก็เริ่มย่อลง

อย่าอย่าอย่า เออเออคุณคุณไอฮะ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาฟังบทเพลงสนุกเพราะ
จากน้องพัฒน์ในบทเพลงโนบราโนรา
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอ
สาวโนบราสาวโนราเลยจอย
อยู่ตรงสายเดียวเกาะเกี่ยวเอวลอย
ทิ้งให้คนคอยนั่งใจลอยน้ำตาคลอ
ใจพี่ไม่จำพี่ไม่จำสัญญาบอกไม่นาน
ลบมาถึงเวลาสู่ขอ
อยู่ในเมืองใหญ่หาเงินมาให้พ่อ
หนุ่มเมืองสตอใหญ่น้อลืมสัญญา
นุ่มตายเขาว่าใจแข็ง
หัวใจเคยแกร่งลำเหมือนดังหินผา
วันนี้ใจกร่อนเมื่อเจอสาวโนบรา
ทิ้งสาวโนราให้น้ำตาตกใน
ต้องเจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรง
เมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลงเสียแรงที่ไว้ใจ
สาวโนราปักใต้ต้องพายสาวโนบรา

ขึ้นมาเต้นหน่อยเร็ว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
ญาบอกไม่นานลับมาถึงเวลาสู่ขอ อยู่ในเมืองใหญ่หาเงินมาให้พอหนุ่มเมืองสตอใหญ่น้อลืมสัญญา หนุ่มตายเขาว่าใจแข็งหัวใจเคยแกร่งละเหมือนดังหินผา วันนี้ใจกรอ
เมื่อเจอสาวโนบราทิ้งสาวโนราให้น้ำตาตรงไหน
น้องเจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรงเมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลง
เสียแรงที่ไว้ใจ ยิ่งคิดยิ่งเศร้านั่งกอดเข้าเดียวได้
สาวโนราปักใต้ต้องพ่ายสาวโนรา

จากน้องพัฒน์นะครับสาวลูกครึ่ง
จะบอกว่าเป็นสาวใต้ไม่ได้เดี๋ยวคุณแม่จะเสียใจ
ต้องบอกว่าเป็นสาวลูกครึ่งเป็นไงบ้างลูกพัฒน์

ก็ดีใจค่ะที่ทำได้

เขาจะเป็นแนวสายหวานไม่ไม่ค่อยเต้นไม่ไม่ไม่รู้สเต็ป
ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ถือว่าเต้นเยอะที่สุดในชีวิตเราแล้วไหมลูก

คณะกรรมการครับเป็นยังไงบ้างครับกับบทเพลง

คือเขายังมีอาการเขินอย่างที่คุณพ่อบอก
ไม่ได้สายเต้นไงเขาเขาเขาเหมือนแบบว่าจริง ๆ แล้วเขาเวลาเขาร้องเนี่ย
แค่นิดเดียว ปลายเสียงเขานะพี่จำไว้อย่างหนึ่งว่าใช่
ปลายเสียงเวลาจบคำมันเหมือนไม่สมบูรณ์สักนิดนึง
เวลาท้ายอะเหมือนทิ้งไปถ้าเก็บให้มันละเอียดกว่านี้นะ
พี่ว่าน้องจะเป็นคนหนึ่งที่ร้องเพลงดีมากพยายามต่อไปครับน้องพันธุ์ครับ
ขอบคุณพี่หอยครับพี่พาครับ พระจ๋าชอบมากนะ
คือการร้องเพลงของพัฒน์สำหรับเพลงนี้นะลูกมีช่วงที่ขึ้นสูงอะ
หนูสะบัดเสียงผันเสียงได้ได้น่ารักมาก น่ารักมาก
นุ่มตายเขาว่าใจแข็งหัวใจเคยแกร่งละเหมือนดังหินผา
คือมันเป็นเสน่ห์ มันเป็นเสน่ห์ตรงเนี้ยที่วันนี้ได้เห็นได้ยิน
จากเพลงนี้ของของที่พัดร้องนะลูกค่อยเก็บสะสมประสบการณ์นะลูก
ขอบคุณพี่ทาครับ มาถึงพี่ไอซ์จ้ะเป็นไงบ้าง
พี่ไอซ์ยืนยันหนักแน่นเลยนะว่าน้องพัดเป็นคนที่มีเนื้อเสียงที่ดีมาก
เนื้อเสียงของหนูเนี่ยเป็นเนื้อเสียงที่หลายคนต้องการมากเลย
เพราะว่าเป็นเนื้อเสียงที่หนาแล้วก็แข็งแรง
มันเหลือแค่การฝึกให้หนูเนี่ยสามารถบริหารควบคุมเนื้อเสียงอันนี้ได้
อย่างถูกต้องตามที่มันควรจะเป็น
ด้วยความที่พี่ไอซ์รู้สึกว่าปัญหาเดียวในวันนี้ของน้องพัฒน์
คือน้องพัฒน์อยู่กับเพลงนี้น้อยจนเกินไป
ไม่ใช่หนูเป็นคนเต้นไม่ได้นะหนูเป็นคนเต้นได้
เพียงแต่วันนี้หนูอาจจะอยู่กับเพลงนี้น้อยจนเกินไป
หนูไม่รู้ว่าเอ๊ะหนูจะขยับจังหวะไหนให้มันเข้ากับตัวดนตรี
เหมือนที่พี่ไอซ์แนะนำเมื่อตะกี้นี้เนี่ย
เหมือนพี่ไอซ์เล่น ๆ นะ แต่จริง ๆ มันได้จริง ๆ นะ
สมมุติว่าหนูยืนแล้วหนูไม่รู้จะขยับอะไร
หนูไม่ต้องขยับร่างกายเยอะเหมือนที่หนูทำเมื่อตะกี้นี้เลย หนูแค่แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปลงสาวโนบลาสาวโนลาเลยจอยแค่นี้เอง มันไม่ต้องขยับเยอะมากมาย ใช่
แค่ขยับนิดๆหน่อยๆให้คนพอรู้สึกว่า

พี่มั่นใจในตัวหนูว่าหนูจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยเป็นกำลังใจให้ครับ
คำชื่นชมดีนะครับ

คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมยืนเหงา
ก็มีเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
หนุ่มตายเขาว่าใจแข็ง
หัวใจเคยแกร่งละเหมือนดังหินผา
แซคเป็นยังไงบ้างครับพี่เลี้ยง
ก็เห็นความตั้งใจของน้องทั้งสองคนนะครับ
ก็อยากจะบอกน้องทั้งสองคนว่า
กำลังใจอยู่ข้างหลังความหวังอยู่ข้างหน้า
แต่เด็กซ่าทุกคนนะครับอยู่ในใจพี่แซคตลอดไปนะครับผม

เอาละเด็กน้อยทั้งสองทีมของเราจากจังหวัดสงขลาและเพชรบุรีนะครับ
ต้องถามท่านคณะกรรมการแล้วครับว่า

ดำรนดา

และผู้ชนะคือทีม

และทีมที่มีคะแนนสะสมนำไปก่อนในตอนนี้ก็คือทีมเด็กอ้อนพระนครคิรี

เขาทำได้ประสบความสำเร็จนะฮะ

เพราะฉะนั้นคะแนนก็เลยนำไปอยู่ที่สามคะแนนนะฮะ
คะแนนสะสมของรอบที่หนึ่งนี้นะครับ
แล้วยกต่อไปครับในยกที่ห้า
เขาจะสามารถคว้าคะแนนคว้าใจจากคณะกรรมการและคว้าใจจากคุณผู้ชมทางบ้านมาได้หรือไม่
เป็นกำลังใจให้เด็กทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโด
เพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโด
มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สัปดาห์ละ สิบ รางวัล
สนับสนุนโดยอามาโด

ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
รักนาโนน้อยๆแต่รักนาโนนานๆนะครับ ดาวเอ๋ยอย่าหาว่าพี่ทิ้งเจ้า
คนที่โพสต์อยากเต้นด้วยคือใครครับ